กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ
จากการอภิปรายในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิดได้ไม่ดีไม่มีระบบขาดการใช้องค์ความรู้
โดยเฉพาะการระบาดในสี่คลัสเตอร์รวมถึงการรวบใช้อำนาจบริหารคนเดียวนั้น

ประเด็นแรกในเรื่องที่ว่าผมสั่งการ ก็ ถ้าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน ท่านก็จะรู้ว่า นายกสั่งการได้ด้วยอะไรนะครับ
แล้วเป็นประการสั่งงานตามมติ ตามความเห็นชอบร่วมกันตามข้อเสนอขึ้นมานะครับจึงจะสั่งได้นะครับ
แล้วผมไม่เคยแอบเรียกใครไปสั่ง เฉพาะเรื่องเฉพาะเราเฉพาะกิจกรรมผมไม่เคยทำอย่างนั้น
เป็นการสั่งงานโดยเปิดเผยนะครับโดยมติเห็นชอบร่วมกันนะครับ
อย่าหาว่าผมสั่งการโดยประเด็จการติดนิสัยอะไรผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ
ในเรื่องของการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นเราแบ่งเป็นสองลักษณะ
อันแรกคือการจัดเตรียมแผนเผชิญเหตุรวมทั้ง
ใช้อุปกรณ์สาธารณสุขที่จำเป็นตามสถานการณ์นะครับมีมากขึ้นต้องการมากขึ้นก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่างหลายอย่างไป
จัดหาเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มอะไรให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ทั้งนี้ก็ได้เทียบเคียงกับ ต่างประเทศด้วยนะครับ
ในเรื่องของการกำหนดมาตรการควบคุมโรคที่ต้องสอดคล้องกับสถานการณ์นะครับ
ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีการจัดเตรียมแผนเผชิญเหตุไว้ล่วงหน้านะว่ามันจะระดับหนึ่งสองสามสี่อย่างไร
ที่ทางคณะกรรมการแพทย์สาธารณสุขต่างๆนะครับ
ได้มีการพินาร่วมกันในตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าโรคโควิดนั้นจะเป็นโรคอุบัติใหม่
ที่เกิดขึ้นในโลกซึ่งไม่มีใครรู้จักมาก่อน
หรือรู้จริงนะครับรัฐบาลก็ได้ใช้กระบวนการแนวทาง
เป็นกระบวนการสากลในการรับมือโรคระบาดดังกล่าวมาเป็นพื้นฐาน
เราได้มีการดำเนินการมาเป็นขั้นตอนนะครับ
ในการกำหนดให้เป็นโรคติดต่ออันตรายพรบโรคติดต่อห้าแปดนะครับ
ตั้งศูนย์บริการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินของสอทอ
คณะกรรมการอำนวยการเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่แห่งชาติ
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สบค.
และการใช้ประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยห้า
แปด นะครับ เป็นต้นมา เพราะฉะนั้นจากการพัฒนาสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ ทั้งในเรื่องขององค์กรบุคลากร
ซึ่งเราอาจจะมีความพร้อมในแรกเป็นระดับต้นของโลกอันดับที่หกเนี่ย
ก็คือมาตรฐานสาธารณสุขของเราเนี่ยถือยอดเยี่ยมในโลกนะครับ ต้องน่าภูมิใจ
แต่ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะรองรับโรคโควิด สิบเก้า ที่มีคนป่วยจำนวนหลายล้านคน นะครับ ทั่วโลก
หรือแม้แต่ในประเทศไทยเราก็เลยมีการพัฒนาระบบสาธารณสุขให้มันดีขึ้น
นะครับแน่นอนครับในระหว่างนี้มันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง
แต่ไม่ใช่ระบบสาธารณสุขเราล้มเหลว
ผมยืนยันนะครับผมยังเชื่อมั่นในบรรดาคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
เพราะท่านเป็นคนให้ข้อมูลผมมาทั้งหมด
ว่าที่เสนอมานี่เป็นอย่างไร
นะครับ ในส่วนของมาตรการต่างๆนั้นเรา ตั้งแต่การเฝ้าระวังนักท่องเที่ยว
ติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดแยกสาผู้ป่วยโควิดจากผู้ป่วยทั่วไป
ลดการเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดจำกัดเวลานอกเคหสถาน
จนถึงการปิดประเทศนะครับในปีหกสามและปิดเมืองนะครับต่อมา
เพราะเราไม่เคยรู้จักธรรมชาติของโลกนี้มาก่อนนะครับ
การใช้ยาให้เหมาะสมกับอาการเพราะฉะนั้นการล็อกดาวน์มัน
แต่ละช่วงมันก็มีความแตกต่างกันไปนะครับช่วงแรกอาจจะ ล็อกมากหน่อย
ขั้นต้นก็ทำให้ตัวเลขการแพร่ระบาดมันลดลง ในจำนวนที่น่าพอใจ
ในจำนวนที่มันไม่อันตรายนะครับแต่หลังจากนั้นทุกคนทราบดีแล้วว่ามันมีสถานการณ์เกิดขึ้น
ไม่มีใครต้องการให้เกิดไม่มีใครต้องการจะละเว้น
เรามีแผนมาตรการด้านสาธารณสุขในภาพรวมของประเทศ
ทั้งในเรื่องมาตรการป้องกันกักกันโรคมาตรการเฝ้าระวังค้นหาตรวจหาผู้ติดเชื้อ มาตรการติดตามสอบสวนและควบคุมโรคดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อในโรงพยาบาล นะครับพร้อมได้มีมาตรการแนะนำให้ระดับจังหวัดยึดถือไปด้วย
เช่นแผนเผชิญเหตุตลาดปลอดเชื้อ นะครับ
การป้องกันคนสุ่มตรวจเชิงลุกผู้ขายและแรงงาน
ด้วย เอ ที เค ทุกสัปดาห์ การป้องกันสถานที่ได้แก่การเข้าออกทางเดียว
เอทีเคกลับเรียนว่า นอกจากที่รัฐบาลนำเข้ามาแล้ว
เอทีเคนี่เป็นสินค้าในเชิงพาณิชย์เข้ามาอยู่แล้วนะครับ
ปัจจุบันเข้ามาในช่องทางปกตินะครับ
ซึ่งถือว่าได้รับอนุญาตเข้ามาขายจำหน่าย
ราคาแตกต่างกันยี่ห้อแตกต่างกันก็สุดแล้วแต่ประชาชนจะ
เลือกใช้อย่างไร แต่ส่วนรัฐบาลก็มีความจำเป็นต้องจัดหา

จำนวน แปดจุดห้า ล้านชิ้น

เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดในขณะนี้มีมาก
จนไม่สามารถจะทำการตรวจเชื้อ

แล้วผมถอดเทปการประชุมว่าผมก็ไม่ได้สั่งจริง

นะว่าผมพูดจริงหรือไม่จริงมันการบันทึกเนี่ยบางทีมันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วตอนที่เอาผลจากสวบคเข้าคอรมอเพื่อทราบนั้น
ก็ยังไม่มีการรับรองรายงานการประชุมแล้วผมจำได้ว่าผมไม่ได้พูด
เพราะว่าผมสอบถามข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขข้อมูลจาก แพทย์ คณะแพทย์ต่างมา
ใช่ไหมมีแต่เฉพาะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ใช้
นั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้นในขณะนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่างที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่ผมไม่ต้องการจะเฉพาะเจาะจงใครนะครับ
แล้วท่านกล่าวอ้างก็ต้องไปว่ากันด้วยหลักฐานแล้วกันนะ
ผมคิดว่าท่านรองนายกรีชี้แจงได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมเหล่านี้ผมถือว่าเป็นกุญแจความสำเร็จนะครับ
ในวิกฤตทุกคลัสเตอร์ที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ เดือน
นะครับ การมาต่างๆย่อมมีหลักเกณฑ์มีหลักการมีการแบ่งระดับอยู่เสมอ
นะครับในทุกมาตรการแผนเหตุต่างเหล่านี้
ทั้งในระดับ ทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครในส่วนของต่างจังหวัด
สถานการณ์การแพร่ระบาดในปัจจุบันจะเห็นว่ามันมีหลายระลอกด้วยกัน นะครับ และวันนี้ก็มีการพัฒนาโรคไวรัสกลายพันธุ์อัลฟาเดลต้าและอาจจะมีอื่นๆอีกด้วยในอนาคต เราคาดการณ์ไม่ได้หรอกครับ เชื้อโรคก็มีการพัฒนามาตามลำดับนะครับ เรื่องวัคซีนในครั้งแรกก็มีประมาณ เก้าถึงสิบ บริษัท เท่านั้นที่มีผลสำเร็จผลสำเร็จในเรื่องการทดลองใช้ในคนและมี
การจำหน่ายใน ในโลกนะครับ แต่ความต้องการเนี่ยกับค่าการผลิตเนี่ยไม่ต้องกันหรอกครับ คนต้องการจำนวนมาก แต่ขีดว่าในการผลิตของทุกบริษัท
ประมาณเก้าถึงสิบยี่ห้อเนี่ยผลิตไม่พอหรอกครับ
มันต้องมีการจัดสรรปันส่วนของเขาเองนะครับของเราเองเราก็มี
โรงพยาบาล พิจุด มี บริษัทของเราแต่ซึ่งผลิตได้ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เพราะเป็นการรับจ้างผลิตนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดต่อกับบริษัทใหญ่ในการที่ก็จัดหาวัคซีนตาม เอ่อ
จำนวนที่เราได้มีการพูดคุยกันไว้แล้วผมก็ผมได้รับคำยืนยันจากบริษัทแม่ใหญ่ว่า
เขาจะจัดหาให้เราให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ให้ครบจำนวนหกสิบเอ็ดล้านโดสนะครับ
ปัญหาก็คือว่าวัคซีนเนี่ยมันเป็น มันเป็นเรื่องของผู้ซื้อ นะ
การกำหนดการจะให้การจะตกลงต่างต่างเป็นของผู้ซื้อทั้งหมดแล้วครับ เพราะผู้บริโภคเนี่ย
ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้มีส่วนกำหนดตรงนี้ได้มากนักเพราะมันแย่งกันไง
นะมันแย่งกันซื้อมากแล้วทุกคนก็กันของตัวเองไว้ในกลุ่มของประเทศตัวเองบ้าง
โน้นกลุ่มนี้ประเทศที่มีการผลิตวัคซีนเหล่านี้นะครับ
เราก็พยายามอย่างเต็มที่ในการจะพัฒนาในเรื่องนี้นะครับมาตามลำดับรวมถึงในเรื่องของการพัฒนา
วัคซีนที่จะผลิตเองภายในประเทศด้วยนะครับซึ่งรัฐบาลก็พยายามดำเนินการอยู่ในขณะนี้
สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นท่านก็ท่านก็กล่าวถึงว่า เอ่อเมื่อมีการแพร่ระบาดแล้ว
ท่านก็ต้องหาสาเหตุว่ามาจากไหนเราทราบครับว่ามาที่ไหน
แล้วเราแก้ปัญหาไหมก็แก้ครับเรื่องแรงงานเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว
เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลา
นะครับแล้วในเรื่องของการบทในการลงโทษก็มีอยู่นะครับ
ใครที่ทำอะไรที่ทำผิดกฎหมายสถานบริการที่ผิดกฎหมายเจ้าที่เกี่ยวข้อง
ก็มีการลงโทษไปนะครับในขณะนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ที่ต้องดำเนินการคู่ขนานกันไปนะครับ ในส่วนของ คลัสเตอร์แรงงาน
อันนี้เดี๋ยวผมคงต้องให้ท่านรับตีแรงงานได้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราก็ดำเนินการมาตรการตามข้อเสนอแนะนะครับของเอ่อ
บรรดาคณะแพทย์สาธารณสุขเสนอขึ้นมาว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามมันก็ย่อมเกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะคนจำนวนมากนะครับ
อันนี้ก็ก็จะต้องดำเนินการนะครับผมผมจะไม่โทษใครนะ
เพราะสิ่งที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทุกคนต้องมาช่วยกัน
วันนี้ท่านบอกว่ามีการพัฒนาเลยมันไม่ใช่แล้วครับ
ช่วงแรกแรกอาจจะมีคนที่ตกหล่นไม่สามารถเข้าเข้าสู่โรงพยาบาลนะ
ได้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเตียงมันเต็มนะ
ผมก็ได้มีการพัฒนาโรงพยาบาลสนามนะ
แล้วมีการพัฒนาลงสนามยกระดับขึ้นมานะครับ
คงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของปกปิดยอดเยิดอะไรต่างอย่างที่ท่านพูด
องค์กรระหว่างประเทศด้วยนะครับเขามีการประเมินทุกประเทศในโลก
เห็นว่าเขาจัดลำดับทุกประเทศในโลกนะครับก็ยังไม่ได้มีข้อสังเกตใดมา
เขาก็ยังยังแสดงความคิดเห็นว่าเออก็ดูดูว่าสถานการณ์น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้พูดให้หลายคนท้อแท้นะครับ เราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด
ผมเสียใจนะครับผมเสียใจ ที่มีการสูญเสียมีการบาดเจ็บ นะครับ
ไม่มีใครอยากทำให้เกิดขึ้นหรอกครับนะ ผมไม่อาจจะไปค้าความตายแล้วได้หรอกครับ
เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำพูดที่มันมันเวอร์มันเกินไปเลยนะ
ใครเสียใครเสียชีวิตมันก็ไม่มีใครมีความสุขทั้งนั้นแหละ
ผมก็หัวอกของครอบครัวหัวอกของพ่อของแม่
มีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ามีตายายใครเสียผมก็เสียชีวิต
ยิ่งตอนนี้ผมเป็นนายกรีผมก็เสียชีวิตผมก็เสียใจมากกว่าอยู่แล้ว
ผมแบกรับชีวิตของท่านไว้ด้วย ผมไม่ทำอะไรที่มันทำให้มันเกิดปัญหาหรอกครับ
นะฮะ ผมอาจจะพูดทุกท่านไม่ได้เพราะท่านเป็นหมอนะ
ท่านกรุณาฟังหมออื่นเขาด้วยนะครับเพราะผมทำงานกับหมอนะฮะ
ในการทำงาน อันนี้เดี๋ยวผมคงจะให้ท่านรองนายก
รัฐมนตรีชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของราคาวัคซีน
ในความจำเป็นต้องใช้เอติเจน ใช้วัคซีนชิโนแวค
การฉีดไข้เข็มอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ผมก็ยืนยันว่าเราสามารถจะจัดวัคซีนได้
ครบห้าสิบล้านคนใช่ไหม ในเดือนตุลาใช่ไหม
พยายามจะทำให้ดัดนั้นเพราะวันนี้สถิติการฉีด
บางวันฉีดได้ถึงเก้าแสนคน บางวันฉีดได้หกแสนมันยังต่ำ
นะครับผมคิดว่าทำได้แล้วก็สิ้นปีนั้น
เราจะมีวัคซีนถึงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านโดส
มันจะฉีดยังไงก็เรื่องของหมอผมไม่สามารถไปฉีด
หมอประยุทธ์สั่งฉีดโน่นฉีดนี่ผมไม่ใช่หมอ นะ
มันมีการทดสอบทดลองก็หมอพูดกันทั้งนั้นแหละนะครับ
นะครับอันนี้ก็ขอเรียนทำความเข้าใจด้วยแล้วกันนะฮะผม
พูดเท่านี้แล้วกันในส่วนของ เอ่อ เอ่ออีกเรื่องหนึ่ง
วันนี้เราจำเป็นต้องอยู่กับโควิดให้ได้
นะครับทำยังไงประชาชนจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
กำหนดออกมาในวันที่หนึ่งกันยานี้นะให้เศรษฐกิจและสุขภาพเดินหน้า
ไปด้วยกันให้ได้นะครับเราก็ทำทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว
ต่างซึ่งเป็นรายได้ของประเทศก็แซนด์บ็อกที่ภูเก็ตท่านก็บอกว่าล้มเหลว
ผมก็รายงานว่ามันก็ไม่ได้ล้มเหลวสถิติการคนเข้ามาการจองห้อง
การใช้เวลาอยู่นานในประเทศมันก็มากขึ้นอย่างน้อยมันก็มี
หมุนเวียนเศรษฐกิจในประเทศนะครับ เรื่องทุจริต
เรื่องต่างต่างท่านก็พูดมา ก็ว่าไปนะครับผมไม่ไม่
ไม่ไป อะไร ให้ไปไปตามกระบวนการแล้วกันนะ ในเรื่องของ หลักการนะ
ผมผมผมใช้วิธีการของผมก็คือการยึดหลักการวิชาการและข้อมูลทาง
สถิติประกอบการทำงานและการตัดสินใจ

ไม่รู้กี่คณะผมเคยสั่งเองเหรอเอางี้
เอางั้นเอางี้ผมสั่งไม่ได้หรอกครับ ท่านเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้ว
สั่งแบบนี้หรือเปล่าสมัยท่านเป็นน่ะ
ผมสั่งไม่ได้ครับ แล้วผมก็ไม่รู้นายกมนตรีไหนสั่งได้
จะสั่งรับสั่งเปิดเผยผมไม่เคยสั่งรับ ถ้าจะสั่งกันก็มาคุยกันตรงนี้
แล้วเขาก็เปิดเผยคุยกันถามได้ทุกคนเนี่ย นะ
ในเรื่องของกลไกหลักวันนี้สบค มันหลายหน่วยงานนะครับ
สบคไม่ใช่ผมเอาทหารมาขับเคลื่อน เพราะในการจะสั่งการโดยทหาร
คนนี้ไปทำเพื่อในเชิงบริหารเท่านั้น
จากภาคนู้นภาคนี้สมาคมผู้ประกอบการมาคุยกัน
และหาข้อเสนอขึ้นมาและนำเสนอขึ้นมาสบค.
ให้ผมอนุมัติหลักการในตรงนั้น และทั้งหมดก็พิจารณาในคอรมอ.
ในการที่จะกำหนดมาตรการต่างออกมานะครับ
ในขณะนั้นผมก็เป็นห่วงประชนด้วยไม่ว่าจะล็อกหรือไม่ล็อกอะไรก็แต่
ผมก็ให้ฝ่ายเศรษฐกิจได้เตรียมมาตรการรองรับ
ไม่ว่าจะหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนอะไรแล้วแต่
มันจะมีมาตรการรองรับไปอยู่เสมอด้วยการใช้งบประมาณที่มีอยู่นะครับ
งบกลางงบเงินกู้ต่าง
ท่านบอกว่ามีทุจริตอีกก็ท่านไปดูมาแล้วกันนะ
คือผมก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผมทำไปในระดับรัฐบาลเนี่ย
นายกมนตรีเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าผมไม่ได้มีเจตนาทุจริตนะครับ
เล็งเห็นผลไม่เห็นผลก็ไม่ว่ามาแล้วกันนะครับ
คือผมไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องการทุจริตอะนะ
ในส่วนของ การรับฟังต่างเหล่านี้
เราต้องต้องใช้กระบวนการตัดสินใจที่รอบครอบผมเป็นทหารมาก่อน
ต้องมองถึงผลดีผลเสียมีถึงหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุด
ต้องเสนอขึ้นมา ผมไม่เคยว่าเอออยู่ดีๆเขาไม่เสนออะไรแล้วผมสั่ง
เพียงแต่ผมให้ข้อสังเกตไปไปพินาเพิ่มได้ไหม
นะครับนั่นคือการทำงานของผมนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของวัคซีนเป็นสาธารณะอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวอธิบายแล้วกันนะ
เรื่องเป็นสินค้าสาธารณะมันเป็นยังไงมันคืออะไรนะครับ
อันนี้ทั้งโลกเขาก็ใช้แบบนี้เพื่อไม่ต้องการให้มีการกักตุนวัคซีน
ในเรื่องของการที่ให้ภาคเอกชนในการนำเข้าผมไม่เคยขัดข้องกับท่าน
ท่านทำให้ถูกต้องตามระเบียบมันก็ทำได้หมดแหละครับ
วันนี้ก็มีการนำเข้าอยู่นะหลายบริษัทอยู่เหมือนกัน
ต้องมีตัวแทนบริษัทอยู่ในประเทศไทย เดี๋ยวท่านรองนายกชี้แจงเพิ่มเติมแล้วกันแล้วกันนะครับ

ยับยั้งในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือฟื้นฟูได้ทันท่วงที
อาจจะใช้ตอนนั้น แล้วอยู่ดีก็จะฉุกเฉินฉุกเฉินตลอดผม
มันบ้าแล้วมั้งผมว่า นะ ใช้อำนาจแบบนี้ก็บ้าแล้ว นะครับ
ออนุญาตใช้คำรุนแรงสักนิดหนึ่งเรื่องการเรื่องวัคซีน
เรื่องยาฟาริฟิลาเวีย เรื่อง อะไรล่ะ ยาฟ้าทะลายโจร หรือ
ยาอีกร้อยแปดอย่างเนี่ยนะถ้ามันผ่านการพิสูจน์ อะไร
คุณภาพประสิทธิภาพความปลอดภัยผมไม่เคยขัดแย้งอะนะ
ชาวบ้านเขาก็มีปัญญาที่เขาจะหาเองได้บางส่วนบางส่วน
ไม่มีเราก็จัดหาให้นะครับวันนี้ท่านบอกว่าผมไปบิด
เบือนยอดผมว่าคิดอย่างนี้มันมันได้ไหมไม่รู้ นะแต่
คิดหัวกลับแบบนี้มันมันไปไม่ได้หมดอะนะฮะการแก้
ผมก็สั่งการตามระบบที่มีความเป็นไปได้ตามความ
แนะนำของคณะที่ปรึกษาอะไรทั้งหมดนะครับไม่ว่า
แต่อาจารย์หมออะไรต่างทั้งสิ้นเพราะผมเป็นคนตั้งมาเอง
ทั้งหมดนั่นแหละ นะเรื่องแทงม้าตัวเดียวเรื่องจัดหาวัคซีนประเทศไทย
นะทำไมมันช้าทำไมมันไม่ได้ ทำไมไม่ร่วมโคแวดนะ
อันนี้ก็เดี๋ยวคงชี้แจงได้อยู่แล้วนะครับ
วันนี้คนที่เป็นสมาชิกโคแวค ก็ยังไม่ได้ตามตามที่ต้องการเลย
มีความต้องการเท่าไหร่นะเป็นล้านใช่ไหมก็ให้มาได้แค่เป็นแสน
ต้องการหมื่นต้องการแสนได้มาหมื่นนึง นะไปดูสิครับ
ผมมีตัวเลขทั้งหมดนะไม่ใช่ได้ตามยี่ห้อด้วยซ้ำไป นะ
แต่เราจะต้องไปลงทุนอะไรกับเขาซึ่งระยะที่สองเนี่ยสามารถ
น่าจะดำเนินการได้เพราะเขาปลดล็อกอะไรตรงนี้ไปเยอะพอสมควรนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายการลงทุนร่วมอะไรก็แล้วแต่ นะครับเราก็พยายามพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับเราไม่ได้ไปร้องขอ บริจาคจากใครเขาเห็นประเทศ
เป็นมิตรประเทศเขาบริจาคให้เอง ท่านคิดว่าผมเป็นคนอย่าง
ผมจะขอคนเหรอครับ ผมมีจิตใจผมมีแต่ให้
ผมยังนึกอยู่เลยว่าถ้ามันมีถ้าเรามีวัคซีนเพียงพอ
ผมก็ต้องดูแลอาเซียน ใช่ไหมเขาเพื่อนบ้านเราใช่ไหม
แล้วถ้ามีผลกระทบบ้านเขามันจะมาบ้านเราไหม
ผมคิดแบบนี้นะ ผมไม่ใช่คนใจแคบอยู่แล้ว

ได้รับผลกระทบรุนแรงจากโควิดสิบเก้า
เรื่องงบการเงินการคลัง
เรื่องของผลกระทบภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรม
การบริการ มันไม่ฟื้นทั้งโลกอะครับในตอนนี้
โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว เอเชียแปซิฟิกเนี่ย
มันจะลดลงถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อเมริกาเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
แอฟริกา แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตะวันออกกลาง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
นะยุโรป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดลบทั้งหมด
คือการท่องเที่ยวเรากำลังเริ่มต่อแต่ตรงนี้อยู่
แล้วเดี๋ยวมันก็จะเชื่อมโยงไปตรงอื่นได้นะครับ ประเทศที่ไม่ได้รับรับรายได้จากการท่องเที่ยวต่างประเทศที่สูง
นะสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด ติดลบ ร้อยสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
สเปนลบหกสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ฝรั่งเศสลบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไทยลบ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
สหราชอาณาจักรลบ สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อิตาลีลบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ญี่ปุ่นลบสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือตัวเลขคร่าวๆนะ
ไม่มีใครเขาเขาดีนะครับเราก็ต้องทำให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะ
เราต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้โดยเร็วนะครับในเรื่องของรายได้เหล่านี้
ที่ลดลงใกล้เคียงกันสเปนญี่ปุ่นมาเกา
เพราะฉะนั้นที่อ้างว่ารัฐบาลมหาล้มเหลวทำให้คนไม่มาเที่ยว
เพราะฉะนั้นคาดการเดินเติบโตทางธุรกิจหรือเศรษฐกิจของเรา
ถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ยังแก้ไขได้นะครับในอนาคต
เพราะว่าสิบประเทศเนี่ยล้วนแต่ประสบปัญหาเศรษฐกิจหดตัวทั้งสิ้น

จุดหนึ่งศูนย์ นะเมื่อเทียบกับมาเก๊าเศรษฐกิจหดตัวมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สเปนหดตัวมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สหราชอาณาจักรอิตาลีฝรั่งเศสหดตัวเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะในสิบประเทศต่างเหล่านี้ดังกล่าวนี้ ประเทศไทยมีสัดส่วนรายได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องเศรษฐกิจมันมีเรื่องรายละเอียดปีกย่อยเยอะแยะนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยจะกลับมาเติบโตสูงถึง แปด
ซึ่งถือเป็นการเติบโตสูงสุดเป็นระดับที่สองรองจากมาเกาะนะครับ
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยไม่ได้ไม่ฟื้นเพียงแต่อาจจะต้องฟื้นตัวช้า
เพราะการพึ่งพึงรายได้จากนักท่องเที่ยว
วันนี้ต้องเตรียมคนของเราให้พร้อมเตรียมสถานที่ให้พร้อม
ตามพื้นที่เตรียมพื้นที่ปลอดภัยให้พร้อมแล้วหยุดอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ผมก็เจรจากับทุกประเทศเขาสนใจที่จะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย
เมื่อได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับก็เตรียมการต่อไปนั่นแหละนะ
ในเรื่องต่อไป คงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับที่มีการพาดพิง อภิปรายผมมานะครับ
ในส่วนของการเปิดประเทศก็ผมเปิดแล้วตอนนี้เปิดไปแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะเปิดต่อไปเรื่อยถ้าหากว่าสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับ
เรื่องการฉีดวัคซีนผมไม่อยากให้ไปด้อยค่าวัคซีนใดทั้งสิ้น
แต่ว่าที่ผ่านมาเราต้องดูว่าเรารักษาคนหายไปเท่าไหร่
ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนอะไรเลยอะไรเลยเลือกแต่รอวัคซีนดีดี

ตายคนเดียวผมก็ไม่พอใจไม่มีความสุขอยู่แล้วครับ
นะ ในส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง
เรื่องแรงงานนะผมขออนุญาตส่งไม้ต่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เพราะเกี่ยวพันกับผมเพราะทำงานกับผม
เรื่องกระทรวงกลาโหมก็มีการพูดถึงงบประมาณต่าง
ผมก็ให้เตรียมการไปแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้รัฐตีช่วยเขาพูดเมื่อมีโอกาส
เรื่องของเกษตรนะครับเรื่องของอะไร ยาง
เมื่อกี้นี้ นะผมก็ได้รับการยืนยันจากท่านรัฐมนตรีเกษตรมาว่า
ก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อประชาชนนะครับ
ผมเป็นระดับนโยบายระดับประธาน
ประธานมีหน้าที่ฟังกับข้างล่างขึ้นมา
ไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องรู้รายละเอียดทุกเรื่อง
ผมรู้ในเชิงบริหารนะครับ
รับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เรื่องการไปรูตำรวจ
เดี๋ยวผมหาโอกาสชี้แจงอีกทีแล้วกันนะ ในเรื่อง การศึกษาก็มีพาดพิง
ว่าสอนให้ประชาชนโง่ประชาชนโง่ถ้าสอนอย่างนี้จริงจริง
มันสอนมานานแล้วผมกำลังสอนให้ฉลาดขึ้น
ปฏิรูปก็มีอยู่ในพรกรทั้งหมด ท่านต้องเข้าใจความปฏิรูปไม่ใช่เปลี่ยน
ทีเดียวทั้งหมดมันทำไม่ได้หรอกครับนะมันวุ่นวายไปหมดอะ
หลายหลายเรื่องนะครับท่านก็ท่านก็หาว่าผมอย่างโน้นอย่างนี้
โอเคฮะท่านคิดอะไรก็คิดไปเถอะ ผมรู้แน่แก่ใจของผมเองนะครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดคือสิ่งที่ผมได้รับการสั่งสอนจากพ่อแม่ผมมาจากครูบาอาจารย์ผมมา
เขาให้ผมพูดจาให้เรียบร้อยให้สุภาพใจเย็น
นะไม่ใช่คำพูดที่หยาบคายเหยียดหยามดูถูก
สอนไว้ด้วยคำว่าสำเนียงส่อภาษาการิยาส่อสกุลนะครับ
ผมจะพยายามทำให้สภาแห่งนี้เป็นสภา

ขอบคุณบรรดาสมาชิกต่างที่
ได้นำเสนอได้อันเป็นประโยชน์นะครับ
และใช้กระยาวาจาที่เหมาะสมสุภาพเรียบร้อย

ที่ท่านนายกชวนท่านประธานสภาได้กล่าวไปแล้วนะครับ